มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องความสวยความงามอีกเหมือนกัน
แต่เป็นความสวยความงามบนเวทีประกวดคุณผู้ชมค่ะงานช้างแฟร์นะคะ
ก็มีการประกวดธิดาคชสารค่ะแต่ว่าพอมีการตัดสินได้รางวัล
ได้ผู้ชนะมาแล้วปรากฏว่าผู้เข้าประกวดไม่พอใจ
มีการประท้วงกรรมการกลางเวทีค่ะ
กรรมการให้คำตอบไม่ได้ คนจัดงานให้คำตอบไม่ได้ ใช่ ใช่
พี่ หนู คะแนนความสวยเต็มสิบหนูได้หกหรอหนูได้ห้าหรอ ให้คน
ความสามารถเหมือนลำไฟ

มาหนึ่งตัว หนูไม่มีคะแนนเลยเหรอ นี่โอ้โหเอาไมค์มาแบบประท้วง
ตอนที่อยู่บนเวทีเลยคุณณัฐพงศ์ งาน ช้าง งานช้าง งานงานเข้าจริงๆเลยนะ
ตั้งแต่เริ่มเลยนะ จริง ๆ ตั้งแต่พิธีเปิดเลยอะ
แล้วเนี่ยค่ะแล้วก็มีคอนเสิร์ตอีกใช่ไหมคะ
น้องกันซีนค่ะที่ถือไมค์อยู่นั่นเธอคัดค้าน
การทำหน้าที่คณะกรรมการบอกมาทวงความถูกต้องเธอตกรอบอะ
เธอควรตกรอบไหมแล้วผู้ประกวดอีกคนนึงคือน้องลูกแก้วควรตกรอบหรือเปล่า
เธอถามกรรมการแบบนั้นคนจัดงานให้คำตอบไม่ได้
บอกมาไกลนะมาจากสระบุรีมาจากพระนครศรีอยุธยา
เตรียมตัวมาความสวยเต็มสิบได้หกเองเหรอ
คะแนนในการรำพญานาคหนูไม่มีคะแนนเลยเหรอ
แล้วชุดเนี่ยสองหมื่นห้านะตัดมาเพื่องานนี้
ให้เกียรติงานนี้แต่งานนี้ไม่ให้เกียรติหนูเลย
แล้วถามกรรมการกรรมการก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าเธอตกรอบตรงไหน
เออกรรมการประชุมกันก่อนแต่บอกเธอไม่ได้ว่าเธอตกรอบตรงไหน
คุณนัทพงศ์ตกรอบตรงไหน แม่
อันนี้ผมต้องไปนั่งเป็นกรรมการอยู่ด้วย อ่า
ผมเคยมีประสบการณ์นะผมเคยเป็นกรรมการประกวดธิดาผ้าไหมนะ
ไปเล่นนะคุณพระราพรค่ะอ่าครับแล้วเธอบอกไม่ใช่เธอคนเดียว
อันนี้คือคุณกันซีนใช่ไหมคะเธอบอกอีกคนนึงน้องลูกแก้วก็บอกว่าการลงคะแนนตัดสินของคณะกรรมการ
สวยนะเนี่ย เออเธอบอกของน้องลูกแก้วเนี่ยทางกองประกวดแจ้งบอกว่าไม่ให้กรรมการเซ็นชื่อกำกับจะได้โปร่งใส
แต่เธอไม่เห็นด้วยแบบนั้นเธอบอกว่าการไม่มีลายเซ็นคณะกรรมการนั่น แหละคือการไม่ โปร่งใส หนู ควรตกรอบไหมคะ
เออเธอก็ไม่เห็นด้วยคว้าไมค์มาแสดงความคิดเห็นกลางเวทีเลยค่ะ
สุดท้ายเขาแก้ปัญหายังไงรู้ไหมกับความวุ่นวายนี้ กรรมการตัดสินหารรางวัลให้ผู้เข้าประกวดทั้งเจ็ดคนเท่ากันหมดเลย ยังไงฮะ
เท่าเทียมกันหมดเลย นี่ค่ะ ไม่มีผู้ชนะ ทุกคนได้รางวัลเท่ากันหมดเลย นี่ค่ะ
แรงจริงๆ นะฮะ แรง จริง ๆงานช้างสุรินทร์ ปีนี้ เวที ธิดา คชสารปีนี้ สุรินทร์ค่ะ